คุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเพราะว่าอยากจะมาร้องหมอปลาค่ะ
บอกช่วยเหลือหน่อยคือญาติพี่น้องของผู้ชายคนนี้อายุผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบเก้าปีมีอาการประหลาด
แล้วเป็นแบบนี้มาเป็นยี่สิบปีแล้วนะพี่อุ๋ยคือจะร้องเสียงเป็นไก่บ้าง
เป็นหมาอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัวสั่นอยู่อย่างนี้ตลอดเลย

ไหลหลอก
มาทำไม ใครเนี่ยใคร ไม่รู้ว่าใครลูก อ้าวแล้วมาทำไมอะ อืมเนี่ย
เป็นแบบนี้ค่ะแล้วญาติพี่น้องคนในครอบครัว

แต่อยากจะขอให้หมอปลามาช่วย
นี่เป็นอาการของนายสมบูรณ์นวลใย

อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองสาหร่ายที่อำเภอปากช่องนครราชศรีมาค่ะ
ลูกหลานเนี่ยบอกไม่ไหวแล้วหนักใจเป็นห่วงด้วยสงสาร
ถ่ายคลิปวีดีโอไว้แล้วก็โพสต์ลงสื่อออนไลน์นะคะ
แชร์ต่อไปให้หมอปลาเพื่อขอความช่วยเหลือ
ญาติเล่าแบบนี้นะคะในนุ้ยมีอาการประหลาดมาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ
จนตอนนี้อายุสี่สิบเก้าค่ะยี่สิบกว่าปีแล้ว
แล้วมันเกิดขึ้นหลังจากที่ในนุ้ยไปลอดใต้เมนวัดแห่งหนึ่ง
แล้วในนุ้ยบอกว่าไปเห็นผู้ชายรูปร่างใหญ่โตมากเลยสีดำ
หลังจากนั้นนายนุ้ยก็เปลี่ยนไปค่ะ
มีอาการตัวสั่นร้องไห้บางทีหัวเราะบ้าง
บางทีร้องทำเสียงเป็นไก่บ้างบางทีทำเสียงเป็นหมาบ้าง
เนี่ยคุณผู้ชมอาการเขาเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วเป็นแบบนี้ทุกวันด้วยค่ะวันหลายรอบหลายครั้ง
เป็นแบบนี้มายี่สิบกว่าปีก่อนหน้านี้ก็เคยพาไปรดน้ำมนต์
ไปหาร่างทรงมาแล้วหลายสำนักเคยถึงขั้นบวชด้วยนะคะ
แต่ว่าอาการไม่ดีขึ้นค่ะญาติญาติพยายามช่วยเหลือทุกวิถีทาง
ใช้ทุกวิธีศัยศาสตร์ก็มาเอามีดหมอไปแตะตามร่างกายของนายนุ้ย
พอโดนมีดหมอเข้าไปในนุ้ยก็มีอาการแบบนี้ค่ะ
ยายปูไว้ตานุ้ยไม่เป็นไรรักษาตานุ้ย หายหาย หายแล้วนะตานุ้ยหายแล้ว ไม่อยู่อะไรไม่ดีไม่อยู่ออกไปให้หมดเลยนะ ออกไปออกไปทางประตูโน่นไปเลย
ใช้วิธีทางศัยศาสตร์เอามีดหมอแตะที่ตัวของนายนุ้ย
แล้วเขาก็ตีท้องตีท้องตัวเองในขณะที่ลักษณะทำท่าเหมือนท่าไก่ค่ะพี่อุ๋ย
แล้วก็ร้องเสียงไก่ออกมาด้วยนะคะในเวลาเดียวกัน
ไปถามเลยเจอกับนายนุ้ยค่ะพี่อุ๋ย
ไปคุยกับในนุ้ยแล้วก็เลยคุยกันว่า

แต่หมอตรวจร่างกายแล้วบอกว่าเขาปกติสมบูรณ์ดี
มีแค่อย่างเดียวก็คือเรื่องของความดันสูง
แล้วถามว่าทุกครั้งที่เกิดเหตุนุ้ยรู้ตัวหรือเปล่า
เขาบอกเขารู้ตัวนะคะแต่ว่าเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะ
แล้วก็จะเกิดทุกครั้งเวลาที่มีใครพูดถึง
ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์อาการก็เกิดขึ้นอีกค่ะพี่อุ๋ย
ไปหมดแล้วครับไปหาหมอโรงพยาบาลก็ไปหมดแล้ว
หาคนทรงไปบวชพระมาก็ก็ยังไม่หายครับ

อืมคุณผู้ชมมันก็เป็นเรื่องแปลกอะนะคะ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเองก็ยังงงเลย

อยู่ดีในนุ้ยก็มีอาการประหลาดขึ้นมาค่ะ
แต่ทีนี้เมื่อในนุ้ยบอกว่าเคยไปหาหมอมาแล้ว
หมอบอกว่าร่างกายเขาปกติดีไม่เป็นอะไร
ทีมข่าวของเราค่ะเลยตัดสินใจส่งคลิปวิดีโอไปหาหมอปลาเลยค่ะ
ตามคำร้องขอของครอบครัวนี่แหละเพราะอยากให้หมอปลามาช่วย
หมอปลาว่ายังไงฟังค่ะ ผมก็ยังไม่กล้าฟันธงว่า มันเกิดจากผีทำ หรือเกิดจากจิตเราคิดไปเอง แต่ก็ได้ข่าวว่า
เป็นมาหลายปีแล้วนะในลักษณะท่าทางแบบนี้ก็ที่ผมเห็นนะเขามีการเอามีดหมอหรืออะไรสักอย่างไปกดพอกดปั๊บก็เกิดอาการ มือไม้สั่นเท้าสั่น
ไปพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาเป็นนั้นมันเกิดจากผีทำ
หรือเกิดจากจิตที่เราคิดเอง

ไปนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าดูแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องของผีสางอะไรครับ